ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะเพราะว่าฝั่งที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้รับความเป็นธรรมทางคดี
ค่ะนะครับคนที่ถูกทำร้ายเขาเป็นนุ่มพิการทางสมองนี่ไปตกปลากับเพื่อนนี่ที่ชี้หน้าอยู่เนี่ย
ค่ะอ่าไปตกปลากันแล้วก็ได้ปลามามีปลาสวายด้วยนะอ่า
แต่แบ่งปลากันไม่ลงตัว จำนวนอย่างเงี้เหรอคะใครเอาตัวไหนเท่าไหร่ยังไง
อย่างนั้นเลยฝั่งนี้ไม่พอใจไปดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น
มีปืนนะ ไอ้เบ๊ครับไอ้เบ๊

คนเริ่มก่อนไม่ล่ะมึงก็พูดกับกูดีๆว่ามึงจะต่อยกูตรง

วางนั่น แบบอยู่ ได้ล่ะ

ตลอด กูมึง อ้าวแล้วมึงตัวตีกูล่ะแล้วมึงตัวตีกูอะ
ไหนเบ็ดกูอะ

มาดิ เออกูมีกูมีเล่ม เอาเปล่า ไป ไม่ใช่

อ้าว

แล้วเบสเนี่ยเอาปืนบอกปืนกูมีลูกนะ
เออก็แค่แบ่งปลามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ

เนี่ยก็ตามคลิปนี่แหละเห็นไหมนี่เบส

นี่คุณยายนะฮะพี่สาวเอามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
ขอความช่วยเหลือด้วยบอกว่าถูกเบสเนี่ยฮะชายหนุ่มในคลิปเนี่ยซึ่งความจริงก็เป็นเครือญาติกัน
บุกมาที่บ้านมาทำร้ายร่างกายเพราะเบสไม่พอใจเรื่องแบ่งปลาสามตัว
ไปตกปลากันแล้วแบ่งปลาไม่ลงตัว แล้วก็จะมาเอาคันเบ็ดของเขาเนี่ยคืนด้วย
คุณอรัชพรไปสองคนได้ปลาสามตัวแบ่งยังไงดี
อีกตัวนึงก็ทำกินด้วยกันไหมล่ะ เห็นไหมเนี่ยมันยุ่งตรงเนี้ย

คือพี่สาวของทิ้งเนี่ยบอกว่าเบสเนี่ยถือปืนมาขู่ด้วยนะครับ
แล้วยังท้าให้ไปแจ้งตำรวจได้เลยนะบอกไม่กลัวแถมบอกปืนมีลูกด้วย
ยายก็พยายามเข้ามาห้ามศึกนะฮะสุดท้ายเบสเนี่ยจะพุ่งเข้ามาทำร้ายทิ้ง
ยายเข้าไปกันก็เลยโดนเข้าไปจนล้มลงไปกองกับพื้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านของทิ้งนะฮะ
ในพื้นที่ตะบนสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะครับ
เพราะฝั่งพี่สาวของทิ้งเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนมา
นี่ได้เจอกับทิ้งนะฮะทิ้งก็เอาเบ็ดตกปลามาให้ดู
พร้อมกับเล่าว่าอันนี้คือเบ็ดของทิ้ง ซึ่งต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นคือเที่ยงสามสิบเอ็ดมกราคม
กับเบสไปตกปลากันที่คลองข้างสะพานอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดหลวงแพ่งที่บางน้ำเปรี้ยว
ห่างจากบ้านสามกิโลเมตร ไปกันสองคนนะได้ปลามาสามตัว ได้ปลายี่สกสองตัวปลาสวายหนึ่งตัว ค่ะ
ปลาสวายเนี่ยตัวเดียวเนี่ยหนักหกกิโลกรัมได้ อ่าแต่ทิ้งยืนยันว่าไอ้ปลาสวายที่ตกได้เนี่ย มันติดเบ็ดของทิ้ง
เอาแล้ว อ่าตอนที่แบ่งปลากันอะ ก็เลยไม่ได้แบ่งปลาสวายให้กับเบส
เพราะว่าทิ้งเป็นคนตกได้ มันก็ควรต้องเป็นของทิ้งสิ เอาก็มันติดเบ็ดผมไง
เบสก็ไม่พอใจ มีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นแต่ตอนนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้านบ้านใครบ้านมัน
ทิ้งก็เลยแกล้งบอกไปว่าหักเบ็ดทิ้งไปแล้ว นี่แต่จริงแล้วมันยังอยู่ อ้าวทิ้ง

เบสขี่จักรยานยนต์มาหาที่บ้าน

ก็เกิดการโต้เถียงกันไปมาตามคลิป
แล้วเบสก็ชักปืนมาขู่
พร้อมกับทวงถามเบ็ดคืน

สุดท้ายยายถูกผลักล้มนะฮะ
ส่วนเบสก็เอาเบ็ดไป

ตรงคิ้วใช่ไหมรอยรอยบวมรอยช้ำใช่ไหมลูก

เพราะคือมันนอนไม่ค่อยหลับต่างคนต่างอยู่เลย
หนูเลิกคบเป็นเพื่อนแต่หนูไม่เอามันแล้ว

ี่ศกนี่เผาเกลืออร่อยเหลือเกินอย่าไปเอาเลยสวาย

คุณยายของทิ้งนะฮะคุณยายสมพงศ์อายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
ยายบอกยายเนี่ยเป็นทั้งโรคหอบทั้งเบาหวานนะ

ผลักล้มลงไปเนี่ยระบมไปทั้งตัว
แล้วทิ้งหลานชายก็พิการทางสมอง

แล้วลุกลามเป็นเชื้อราในสมอง
ทำให้เขาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่

ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันออกมาดูพยายามห้าม
แล้วมันก็จังหวะชุนละมุน

ถูกผลักล้มไปสองรอบ
แล้วความจริงเบสเองก็เป็นเครือยาศกันนะ
แม้จะญาติห่างก็ตาม
เลยอยากให้ทั้งคู่เนี่ยได้ไกลเกลี่ยกัน
ละมุนกันอันนี้ก็ยายกันไว้อย่างนี้ใช่ไหมเขาก็กลัวโดนโดนยายอย่างเนี้ย เขาก็กลัวโดนยายเขาดันยายไปยายก็ล้ม ล้มสองหนมันไม่ยอม ก็ให้เขามา
พ่อแม่ก็มาคุยเขาก็มา ที่แรกเราจะเอานะแต่ว่าถ้าเอา เราติดใจจะเอาความไหมครับ

ก็ยังเด็กแล้วก็สงสารเขาเหมือนกันพ่อแม่เขาก็เลี้ยงลูกเขา

เอาเป็นว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับทางพี่สาวของทิ้ง
ก็เลยพาทิ้งกับคุณยายเนี่ยไปแจ้งความที่สพบางน้ำเปรี้ยวไว้ก่อน

แล้วก็มอบหลักฐานที่ถูกทำร้าย เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีด้วย
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเบสติดต่อมายังทีมข่าวของเรา

บอกผมขอชี้แจงหน่อยพี่เนติชาวนี่คือเบส

เบสบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุในคลิปยอมรับว่าไปที่บ้านของทิ้งจริง

ปืนที่เห็นเป็นบีบีกันนะ ซื้อเอามาไว้แบบพกเล่นแค่นั้นแหละ

ไม่มีหรอกปืนบีบีกันแค่ชักเอามาขู่ ยืนยันว่าไม่ได้ผลักยายของทิ้งล้มนะฮะ

หลังจากที่คลิปมันตัดไปอะ

หยิบมีดออกมาขู่ผม

เบสบอกทิ้งเอามีดมาขู่ด้วยซ้ำ

พอผมได้เบ็ดผมก็พากันขี่จักรยานยนต์กลับไป
ตอนนี้ผมก็สำนึกผิดแล้วก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าอยากจะขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พันธมตเอกสุมิตรพรมตอง

มันก็มาจากการแบ่งปลาไม่ลงตัวนั่นแหละ

ยังไม่สามารถจะแจ้งข้อหาอะไรได้
เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
แล้วก็เรียกผู้ปกครองของเด็กทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกันก่อน
เนื่องจากยังเป็นเยาวชนนะฮะสำหรับฝ่ายของเบสนะครับ